ตามสัญญาว่ากลับมาแล้วนะคะเราจะพาไปบุกหน้าเตาไปดูส่วนผสมที่ใส่ในก๋วยจั๊บกันบ้างจะแจ๋วสมชื่อไหมไปดูสิจ๊ะ

บุกเข้ามาตรงนี้โอ้โหกำลังเดือดปุดเลย
ใส่อะไรบ้างเอ่ย ก็ใส่เครื่องผสมยาจีน นี่ก็คือยาจีนที่อยู่ในนี้
มันเป็นเคล็ดลับของร้านนี่เราใส่ถุงใหญ่ใหญ่แบบนี้เลย

น้ำซุปมากน้อย ก็ประมาณห้าชั่วโมง แล้วเราต้องต้มนานไหมเนี่ยกว่าจะได้
ใช่ไหมในการต้มน้ำซุปตัวนี้ แล้วก็ต้องตั้งน้ำเดือด ใช่
จะอร่อยมันก็อยู่ตรงนี้แหละการเล่นไฟนะฮะ
อะน้ำซุปรู้แล้วเครื่องต่างต่างเรามีอะไรบ้าง

ต้มในน้ำเดียวกันหรือเปล่า ก็ต้มแยก แยกเลย
แยกไม่งั้นมันจะขาว อ๋อแล้วพวกนี้เราต้องปรุงรสอะไรไหม
เหนียวข้นค่ะวิธีการทำเส้นก๋วยจับให้อร่อยทำยังไงครับก็น้ำเดือด
น้ำเดือดต้มทิ้งไว้เลย ต้มในน้ำเดือดเดือดจัดจัด ค่ะ
เสร็จเลยแค่นี้ ผสมแป้งนิดหน่อยให้มันข้น ค่ะผสมแป้งนิดหน่อยค่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้วมีกระเทียมเจียวที่น่ารับประทานมากมากนะครับ
รู้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วชิมดีกว่าครับขอก๋วยจับหนึ่งจาน

เครื่องแยะขนาดนี้ส่วนผสมเคล็ดลับก็เยอะตามไปด้วย
ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาจริงไหมล่ะคะเพราะว่าเครื่องที่ใส่ในก๋วยจั๊บ
ถ้านับกันดีก็ต้องมีไม่ต่ำกว่าสิบอย่าง
แต่ละอย่างก็ต้องตุ๋นต้องทำเตรียมไว้พอเวลาขายดีก็จะได้หยิบจับ
และยกเสิร์ฟลูกค้าได้ทันท่วงทีว่าแล้วก็ไปชิมกันสิคะว่าก๋วยจั๊บ
คุณแจ๋วเจ้าเก่า สี่สิบ ปีจะอร่อยเด็ดแค่ไหน เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับ
ก๋วยจับขายดีนะครับย่านสะพานควาย
หมูกรอบนี่นะ ตัวเนื้อมันนุ่มมากเลยเนอะ
แล้วก็ตัวหนังก็กรอบดีนะครับผมตัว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
ขยับมานิดนึงค่ะตอนเด็กคุณแจ๋วก็อยู่ช่วยคุณแม่
ตลอดเวลาใช่ใช่ทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยล้างผักเก็บชามอะไรพวกนี้

กี่ปีคุณแม่เขาถึงอนุญาตให้เราลงมือทำเอง
ประมาณอายุก็เรียนจบเนี่ยค่ะ
พอเรียนจบมาก็ช่วยแม่สืบสารมาตลอด
ไม่คิดไปทำงานออฟฟิศแอร์เย็นเย็นบ้างเหรอ?
ก็ไม่มีใครช่วยอะไม่มีใครช่วยทำ

มีหลายคนค่ะแต่ กระจายกันไปอืม

มีเราคนเดียวที่สืบสารต่อใช่ใช่.
ถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วที่เรามาดูแลเอง

ตอนที่คุณแม่ขายกับเราขายขายดีครับ

ทำไมถึงของเรามันถึงขายดีของคุณแม่เพราะอะไร?

อาจจะด้วยระยะทางที่เดินยาวนานขึ้น

ตอนนี้ก็เห็นมีลูกสาวมาช่วย แล้วลูกสาวค่ะใช่ค่ะ
สืบทอดต่อไหมเนี่ย น่าจะทำนะต้องสืบนะ อยากให้ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยอยู่ ก็คิดว่า ค่ะต้องสืบ

ในซอยจะมีชุดไทยขาย
ค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะมองก็จะเห็นแล้ว

แวะเวียนมาแถวสะพานควายนะครับ
ก็ลองมาทานก๋วยจับเจ้าอร่อยเจ้านี้ได้นะครับผม
ขอบคุณมากมากครับ ค่ะค่ะ
มาสะพานควายวันนี้ดีๆค่ะคุณผู้ชมแหม
เดินทางก็ง่ายนั่งรถไฟฟ้าแป๊บเดียวก็ถึง
แต่ละเมนูเส้นที่เราพามาสืบสาวราวเส้นกันก็ไม่ธรรมดา

แบบนี้มีคะแนนเท่าไหร่ก็เทให้หมดใจเลยล่ะค่ะ

จะพาไปพบกับการรวมตัวของเมนูเส้นร้านเด็ดร้านดัง
ที่จะยกความอร่อยส่งตรงถึงหน้าจอไทยรัฐทีวี
เริ่มต้นร้านแรกที่จังหวัดเชียงใหม่กับก๋วยเตี๋ยวเรือ

และข้าวซอยผัดไส้อัวจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออองตอง
ต่อด้วยบะหมี่แห้งต้มยำและเส้นเล็กเย็นตะโฟ
จากร้านก๋วยเตี๋ยวต้นฝนต้มยำโบราณ
ปิดท้ายกับฉับเฉเมนูเส้นสไตล์เกาหลีจากร้านกิมจิอาว
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเสาร์หน้าที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ที่พอใจของก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองนี่มันต้องรสชาติเป็นยังไง
รสชาติทุกอย่างต้องมาครบครับ คือเอ่อเปรี้ยวเค็มหวาน อืม
ว่าเป็นส่วนผสมของเราแล้วก็มีน้ำมะขามอยู่ในนี้ครับ แล้วก็มีพริก ที่เราปั่นด้วยสูตรของเราโดยเฉพาะ อยู่ตรงนี้เลย อ่า
กับแชร์นี่คือชื่อเรียกวุ้นเส้นเกาหลี

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป